พบกับเรื่องราวของครอบครัว

ทำให้ภรรยาต้องป่วยจนแทบสุด
แต่สามีก็ขอสู้
และขอดูแลครอบครัวอย่างสุดลมหายใจ
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับแม่นี

ทีนี้ต่อมาก็ลุกไม่ได้เลย
อาการตัวแข็งทำให้ต้องไปหกล้มในห้องน้ำนั่นน่ะ

แล้วพ่อมีจ่ายทุกวันเหรอครับหนี้นอกระบบอะ

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับวิกฤตโลกร้ายทำให้คนที่รักต้องสุด
ครอบครัวแทบล้ม หนี้สินพรุงพลัง
แต่เสาหลักของครอบครัวคนนี้ก็จะไม่ยอมแพ้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ผมจากแม่จากบ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี

ฮอดก็บ่ได้มาแล้วอยู่ใต
จนตอนนี้สามสิบกว่าปีผ่านไปแล้ว ยังบ่ได้กลับไปอยู่กับแม่เลย
ผมคิดฮอดบ้าน อยากกลับไปอยู่กับแม่หลาย
แต่ยังบ่ได้กลับ เพราะว่าผมมีหนี้สินพะรุงพะรัง
เจ้าหนี้คงบ่ยอมให้ผมกลับไปดอก
ผมยังบ่ฮู้
ผมเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

พ่อส่งหนูมาอยู่กับย่าที่จังหวัดร้อยเอ็ด

มาอยู่โคราชเสิงสางเนี่ย

องคนผัวเมียก็เฮ็ดมื้อละพันกว่าก้อน
ก็ทำเสร็จแล้วผมก็ไปส่งตามตลาดตามที่เขาสั่งมานี่ครับ
ช่วงนั้นก็พอจุนเจือครอบครัวได้
ก็เลยไปรับลูกอยู่ร้อยเอ็ดลงมาเลี้ยงเอง

และพ่อได้มารับหนูมาอยู่เสิงสาง
พอมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่เสิงสาง
หนูได้มาช่วยพ่อกับแม่ทำขนม
จนกระทั่งพอหนูจบมสามได้ท้องและมีน้องการ์ตูน
ส่วนแฟนของหนูประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ทีนี้ก็พอดีกับเมียมาป่วย
เมื่อสี่ห้าปีก่อนฉันเริ่มป่วย
ที่แรกปวดแขนปวดหลังแล้วก็ปวดขา
อยู่ไปอยู่มาหนักขึ้นหนักขึ้น
ลุกเดินไปไหนเองไม่ได้ไม่มีแรง

ก็เลยพาไปโรงพยาบาล
หมอเขาบอกว่าเป็นพาร์กินสัน
ตั้งแต่นั้นมาก็ช่วยเขาทำงานไม่ได้เลย

ก็มีพ่อกับหนูที่ช่วยกันทำอยู่สองคน
เวลาเห็นพ่อลูกเขาทำงานก็รู้สึกสงสาร
เข้าห้องน้ำนั่งสักครู่แกลุกขึ้นมา
เดินไปก้าวนึงแกล้มพอดี

แกก็เป็นคนสะลึมสะลือเว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง
พอเมียป่วยการทำการทำงานนี่มันก็กระทบหมดทุกอย่างเลยครับ

ตอนที่แกป่วยหนักๆนี่กินข้าวเองก็บ่ได้มีแต่ป้อน
ตอนนั้นหนูกับพ่อต้องช่วยกันดูแลแม่

เคยได้เทื่อละทั้งทุนทั้งกำไรเทื่อละสามพัน ซุมื้อก็ลดลงเทื่อละพันแปด สองพัน หักทุนเขาออกแล้วก็บ่เหลือ ครอบครัวหนูก็ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น
แล้วพ่อก็ได้เอาเงินจากการขายของ

พ่อก็ไม่มีเงินจ่ายค่าขนมปังเขา
ทำให้ติดหนี้โรงงานเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ทุกวันนี้เป็นหนี้โรงงานขนมปังอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ

หาเงินกู้นอกระบบมาลงทุน คันบ่มีเงินนอกระบบนี่ก็บ่มีเงินซื้อกับข้าวกับน้ำกิน มันก็มีอยู่ครับบางทีผมก็ลบหน้า
เขาบ่มีเงินเวลาเขามาทวงผมก็แล่นเข้าไปหลังบ้านครับ
พอพ่อเริ่มมีหนี้มีสินพ่อก็เครียด
บางทีแกก็นั่งซึมซึมแล้วก็แกจะไม่พูดกับใคร
หนูก็เป็นห่วงแกเพราะแกเป็นความดันทั้งเบาหวาน
พอเป็นหนี้มิดสินเขาก็เครียด
เวลาไปส่งของนี่ความดันมันสิขึ้น
บางทีต้องขับรถออกไปส่งของนำตามร้านค้านี่
ถ้าไปที่หลังเขาก็บ่ได้ลง
แล้วเวลาแกขี่รถไปส่งของหนูก็เป็นห่วง
เพราะว่ากลัวแกแบบจะประสบบัติเหตุหรือว่าแกจะวูบ
วันนั้นออกไปบ้านตั้งแต่หกโมงเช้า
พอน้ำตาลมันตกปุ๊บมันก็วูบเลยครับ
ผมก็เลยขี่รถไปจอดข้างทาง
ถ้าผมเป็นหยังไปคนอยู่ข้างหลังนู่นแหละครับสิลำบาก
ถ้าขาดพ่อไปมันก็เหมือน เหมือนแบบ เราไม่มีใครแล้ว
ชีวิตหนูก็คงอยู่ยาก
แกก็เป็นแบบอย่างให้หนูให้หนูสู้จนถึงวันนี้
หนูทำขนมเป็นมีอาชีพทุกวันนี้ก็เพราะแก
แกก็บอกหนูสอนหนูว่าไม่มีใครที่ว่าจะอดตายหรอก
ถ้าเรายังมีลมหายใจ
บางวันขี่รถออกไปส่งขนมก็ต้องเจอฝน

เพราะว่าขนมมันโดนกับน้ำไม่ได้เลย

ตอนนั้นรู้สึกว่าทุนทั้งกำไรเราก็อยู่ตรงนี้

ให้เครียดให้คิดหลายนะครับหาทางออก
บ่ได้เวลาเครียดๆนี่ผมก็บ่ค่อยเว้าให้ฟัง
แม่อยู่ทางบ้านนะครับเบิดหนี้เบิดสินจักสิได้
กลับหาอีแม่แล้วแม่ จากบ้านมานี่เกือบสี่สิบปี ทุกวันนี้
ก็อยากกลับบ้านอยู่กลับก็กลับบ่ได้หนี้สินยัง
พะรุงพะรังอยู่ ว่าก็เคยโทรไปหาแม่อยู่ว่าเป็นหนี้โรงงาน

บอกให้กลับบ้าน มื้อใดก็โทรมาโทรมาให้กลับบ้านซะ มาอยู่บ้านเฮาพี่ คันมีเงินสักก้อน
หนึ่งใช้หนี้ใช้สินเขาเบิด คันหนี้สินเบิดนี่ก็ส่ำเอาก้อนหินออกจาก
ข้อแล้วก็จะกลับไปอยู่บ้านพุ่นครับ ถ้าได้กลับ
ช่วยดูแลเมีย เราก็สิได้มีเวลาไป
ทำมาหากิน รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับ
ครอบครัวพ่อชาจากจังหวัดนครราชสีมาครับ พ่อชาสวัสดีครับแม่นีสวัสดีเบียร์สวัสดีการ์ตูน

สองคนผัวเมียนี้ทำงานกันสองแรงแข็งขัน
พ่อเล่าตอนที่ทำงานกับแม่ในตอนนั้นสิมันเป็นยังไงบ้าง
ตอนที่แม่ยังแข็งแรงดีเลย
รายรับก็พอเลี้ยงครอบครัวไปอยู่ครับ

ขอถามหน่อยว่ารายได้ตอนดีเนี่ยครับตอนที่ทำกันสองแรงเนี่ยมันเท่าไหร่อะพ่อ
วันหนึ่งก็เจ็ดร้อยแปดร้อยกำไร
พ่อเป็นคนไปส่งเหรอครับ ไปส่งไกลไหมพ่อ ครับผม
ไปแถวนางรองบุรีรำร้อยกว่าโล

ผมไกลไปไกลสุดถึงวังน้ำเขียว
ไปกันสองคนไหมหรือว่าพ่อไปคนเดียว คนเดียว
แม่ก็จะได้ดูแลบ้านไปนู่นนี่นั่นแหละ แม่ก็ทำรอค่ะ
โถแม่คุณดีจังเลยอะตอนนั้นเนอะ

มีครับคือว่าได้เฮ็ดงานสองคน มีความสุข
วิกฤตมันเกิดตรงนี้คุณผู้ชม
มาเกิดตอนที่แม่นีป่วย
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับแม่นี

ทีนี้มาปวดขาสักพักก็ปวดหลัง
ทีนี้ต่อมาก็ลุกไม่ได้เลย
เหมือนคนแบบเหมือนท่อนไม้นอนเลยอะค่ะ
ค่อยเริ่มปวดไปทีละจุดเหรอครับแม่

นานไหมน้องเบียร์มันมาเร็วไหมอาการนี้

หนักสุดคือสองปีหลัง

เขาบอกว่าดีแกก็พาไปรักษาทุกที่เลย
แต่เห็นบอกว่าไม่ดีขึ้นด้วย

จนสุดท้ายเนี่ยพ่อก็เลยต้องตัดสินใจว่าไปที่โรงพยาบาล แล้วพอไปแล้วคุณหมอว่ายังไงครับ ครับ ที่แรกหมอหมอตรวจว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ ทีนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งหมอเขาบอกว่าเป็นโรค เออเออ
ครับ
ที่ไหนได้เลย จะเป็นหมอเฉพาะทางเท่านั้น พ่อจ๋าขออนุญาตถามหน่อยที่ตอนที่แม่แม่เป็นใหม่ๆอะตอนนั้นพ่อดูแล
ครับ ก่อนจะไปทำงานก็หาข้าวหาอะไรวางไว้ก่อน ผมก็ออกไปทำงาน กลับมาก็มาเช็ดตัวเช็ดอะไรพวก ก็ถ้าเวลาพ่อไปส่งของ
ก็จะเป็นหนูที่แบบมาแวะเวียนดูแก
ซื้อข้าวซื้อน้ำทำกับคงกับข้าวให้แก
บางทีก็พาแกเข้าห้องน้ำบ้าง
ก็ก็จะสลับวนเวียนกันอยู่ประมาณนี้
เห็นบอกว่าแม่มีอาการหนึ่งที่บอกว่าน่ากลัวมาก

ทำให้ต้องไปหกล้มในห้องน้ำนั่นน่ะ

จำได้ไหมว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นั่งอยู่ลุกขึ้นมันเวียนหัว
หน้ามืดเลยล้มเลย

ไม่แตกมันบวมๆจ้ะ

สงสารก็สงสารทุกวันนี้ก็สงสารอยู่ครับ

แม่ตอนนี้แม่คิดว่าแม่ดีขึ้นไหมครับอาการน่ะ

ในขณะที่นั่งอยู่เนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างคะแม่ตอนนี้เหนื่อยไหม เหนื่อยนั่งนานๆปวดหลัง ไม่มีกำลังจะเดิน แล้วตอนนี้อาการที่
เหมือนตัวแข็งยังเป็นอยู่ไหมครับแม่ นั่นหมายถึงว่าแม่ก็ต้องทานยาอยู่ประจำ ตัวเก่งอยู่จ้ะ

ขอให้คุณพระคุ้มครองนะแม่นะ

กุศลที่ผมได้ทำก็ขอให้ช่วยเหลือแม่นีด้วยนะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะหายไวนะคะ

พอแม่ล้มป่วยในช่วงนั้นนะครับพ่อใหม่เลย
ครอบครัวเริ่มเปลี่ยนยังไงบ้างในครอบครัวของเรา

ส่งกลับมาเสร็จก็ซื้อกับข้าวตอนเย็น
แล้วทำยังไงกันล่ะครับค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
เห็นบอกว่าพ่อก็ติดหนี้ของทางโรงงานด้วย
มันเกิดจากอะไรถึงได้ไปเริ่มเป็นหนี้ได้อะครับ

สมมุติว่าห้าพัน
ส่งไม่ถึงห้าพันสักทีนะ
ก็เหมือนเราแบบค้างไว้สองพัน

แล้วเขามาส่งอีกรอบต่อไป ห้าพัน

มันก็ทบกัน ทบกันไป เรื่อยๆใช่ค่ะ ทบไปอีก
สาเหตุที่ต้องหักเอาไว้ทุกงวดทุกงวด
เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันไม่พอจริง

แล้วทำไมถึงต้องถึงกลับไปกู้หนี้นอกระบบด้วยล่ะครับพ่อ

ถ้าไม่มีเงินให้โรงงานนั้นเขาก็ไม่ส่งของให้
กู้มาก้อนแรกเท่าไหร่จำได้ไหมครับ

หนูจ่ายกันยังไงอะหนี้นอกระบบอะ

ผมก็หลบไปหลังบ้าน ตอนนี้รวมๆแล้วหนี้เรามีทั้งหมดเท่าไหร่ครับในครอบครัว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะคะ เพราะว่าเฉพาะของโรงงานขนมปังเนี่ยนะครับ
แล้วก็มามีหนี้นอกระบบอีกหมื่นกว่าบาท
ระบบก็ถ้ารวมดอกรวมอะไรก็อยู่ประมาณสองหมื่นค่ะ
กลมไปเลยสองหมื่น ใช่ค่ะ

เครียดจนความดันขึ้น
บอกว่าบางวันนะขับรถไปหน้ามืด

วันนั้นที่พ่อขับไปแล้วมันไปวูบข้างทาง

วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นขนาดไหนครับ?

ความดันก็ขึ้นขึ้นก็ผมก็ไปนอนตามศาลาพวก

ก็เลยบอกให้เขาไปเอาไอ้นมพวกขนมพวกของหวานนี่

อาการดีก็ไปเรื่อยบางทีก็ขึ้นอีก
จอดตามร่มไม้ตามไปข้างทางกว่าจะถึงบ้าน
เบียร์รู้ไหมว่าพ่อไปวูบข้างทาง

เพราะว่าแกส่วนมากแกมีเรื่องอะไรแกจะไม่ค่อยเล่าเท่าไหร่

แล้วรู้อย่างนี้แล้วหนูเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้าง

อยากมีเงินสักก้อนให้แกแบบปลดหนี้หมดหนี้สักทีแกอยากจะไปอยู่บ้าน
ย่าก็โทรมาคุยกับหนูตลอด
ย่าก็บอกว่าอยากให้พ่อกลับมาอยู่บ้าน
ทุกวันนี้เบียร์มีอาชีพขายแซนวิชเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีอาชีพขายแซนด์วิชเหมือนกัน

เขาสอนโดยตรงหรือเราแอบจำ

ดูเอาพูดสั้นคือหนูจำแล้วก็ดูเอาเลย

ก็จะเอาแบบขอบขนมปังเป็นฝามาทำแกล้งปาดเป็นสามเหลี่ยมบ้าง
ก็จะเล่นของหนูไป

กลัวอะไรและห่วงอะไรมากที่สุดลูก
หนูกลัวแกแบบเวลาไปขายของก็กลัวแกแบบวูบหรือว่าเป็นอะไรสักอย่าง
ขาดแกไปหนูก็คงอยู่ยากเหมือนกันค่ะ
ที่หนูมีอาชีพมีรายได้ทุกวันนี้ก็เพราะแก

บางทีขายของไม่ได้
งั้นมันไม่รู้จะเอาอะไรซื้อนะ
ไปนั่งคนเดียวตามสาราข้างทาง
แล้วอะไรคือกำลังใจที่ดีที่สุดของพ่อล่ะครับ

มันก็สู้ต่อได้นะพ่อเนอะ ครับ

ผมเหนื่อยแต่ว่าผมไม่ถอยสู้เพื่อคนข้างหลังครับ

พ่อก็มีที่ยึดเหนียวจิตใจ
คิดถึงใครเวลาที่พ่อเครียด
อันดับแรกผมก็คิดถึงแม่ผมนะครับ

วีดีโอคอลไปพูดไปคุย

แต่ว่ามันยังติดหนี้ติดสินอยู่กลับไม่ได้
โทรไปทีไรแม่ก็จะบอกให้กลับมา

ถ้าผมกลับไปช่วงนี้แกยังมีชีวิตอยู่ก็ยังมี
อยากไปทำไร่ทำนาให้แกกิน

จากมากี่ปีแล้วครับจากบ้านมาพ่อ
ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบแปดหรือสิบเก้าปี

มาอยู่นี่ใช้ชีวิตตรงนี้เลยนะก็คือสี่สิบปีแล้ว
ตอนนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
พ่อครับถ้าเผื่อว่าย่าดูอยู่
พ่อมีอะไรอยากจะบอกกับคุณย่าคุณแม่เชิญบอกเลยครับ
แม่เบิดหนี้เบิดสินแล้วข้อยก็สิกลับบ้าน

คันเบิดไปแล้วข้อยก็จักสิขึ้นเมือเฮ็ดหยัง

อดเอาถาดลูกไส้คนนี้แล้วแม่เอ้ย
การ์ตูนแล้วลูกช่วยแม่บ้างไหม

ล้างจานแล้วก็กวาดบ้านครับ

ช่วยแม่ช่วยพ่อช่วยแม่ใหญ่นะ

ใช้หนี้เขาหมดจะได้กลับบ้าน

ทำไร่ทำนาให้แกกิน
อยู่บ้านมันมีผักมีปลาอะไรกินง่าย

ใช้จ่ายมากมายเหมือนอยู่แบบอย่างนี้
ถ้าได้กลับไปอยู่ที่นั่นนะครับคุณผู้ชม

พ่อก็ยังทำงานหารายได้ได้นะครับ
แล้วก็ได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่

ผมเชื่อนะครับว่าภาพถ่ายของครอบครัว
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
เพราะเรามีรอยยิ้มอยู่บนภาพนี้

ผมขอให้มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปนะครับ

หัวใจที่สู้ไม่ถอยของพ่อชา
จะเป็นพลังให้ครอบครัวได้สู้ต่อ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวพ่อชา

มาให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตให้สูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ

แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน

ข้อถ้าตอบถูกเนี่ยสองหมื่นบาทเก็บรองรังเอาไว้เลย
แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านกันในช่วงท้ายรายการนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครมาเป็นตัวแทนข้อแรกครับ

น้องเบียร์เชิญมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
มีคำถามทั้งหมดด้วยกันสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้เบียร์มั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดนครราชศรีมา
เรื่องที่สองแตงโม
เรื่องที่สามออฟชนะพล
เรื่องที่สี่ข่าวไทยรัฐทีวี
เรื่องที่หนึ่งค่ะ จังหวัดนครราชสีมา
เรื่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ
อยู่ที่โคราชมากี่ปีแล้วครับน้องเบียร์
ตั้งแต่หนูอายุสิบสี่ปีค่ะ

อำเภอเราเนี่ยอยู่ส่วนไหนของโคราช
อยู่ใต้อะค่ะ เพราะว่าเสิงสาง มันอยู่ต่ำสุดของจังหวัดนครราชสีมา

หรืออยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโคราชนั่นเองนะครับ

เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอเหนือสุดของจังหวัดนครราชศรีมาคืออำเภอใด
ตัวเลือกที่หนึ่งบัวลาย
ตัวเลือกที่สองแก้งสนามนาง
อำเภอที่อยู่เหนือสุดนครราชสีมาก็เคยได้ยินเขาออกข่าวบ่อยๆครับ
มั่นใจว่าลูกตอบถูกแน่นอน

ตัวเลือกที่สองค่ะ แก้งสนามนาง
ตัวเลือกที่สองแก้งสนามนางครับ
ที่หนูตอบแกล้งสนามนาง
เพราะว่าหนูไม่เคยได้ยินอำเภอบัวลายเลย
ข้อนี้หนูไม่แน่ใจหนูก็เลยเดาเอา
สาธุขอให้หนูเดาถูกด้วยค่ะ

เพราะว่าเขาบอกว่าจังหวัดนครราชศรีมาเป็นจังหวัดที่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะเป็นจังหวัดที่กว้างแล้วก็ใหญ่
แต่หนูตอบไปแล้วอะสิว่าตัวเลือกที่สองแก้งสนามนางซึ่งเป็นคำตอบที่

เย้
อำเภอเหนือสุดของจังหวัดนครราชศรีมาคือ
อำเภอแก้งสนามนางนะครับ
ส่วนอำเภอบัวลายเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชศรีมานั่นเอง
มันเฉียงออกไปอีกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เหนือสุดนะครับ
ครอบครัวของพ่อชาจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ตอบไปแล้วหนึ่งข้อได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เย้
ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

การ์ตูนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องการ์ตูน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับคือเรื่อง
แตงโม ออฟชนะพล ข่าวไทยรัฐทีวี
เอาเรื่องแตงโมค่ะ
ขอเชิญน้องการ์ตูนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูรู้ไม่รู้ว่าแตงโมนอกจากสีแดงแล้วมีแตงโมสีอื่นด้วย

เอาเอาแตงโมมาให้การ์ตูนดูให้แน่ใจหน่อยสิครับ

ให้ชิมลูกชิมเลยลูกจะให้รู้รสชาติด้วย

ดูจะคิดหนักเลยนะครับน้องการ์ตูน

ลูกไปไปเข้าที่ไปไป

แต่อันนี้ก็คือจืดเปรี้ยว

มันคือคำถามลูกที่ให้หนูชิมไปเมื่อสักครู่นี้นะการ์ตูน

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือ ต้นแตงโม

อีกภาพนึงเนี่ยอยู่บนต้นไม้นะครับ

ผมไม่เคยเห็นต้นแตงโม
แต่ภาพที่สองเป็นต้นขนุน
ก็เลยคิดว่าภาพที่หนึ่งเป็นต้นแตงโมครับ

มันน่าจะอยู่บนดินหรือว่าอยู่บนต้นไม้
มันไม่น่าอยู่บนต้นไม้ครับ

น้องการ์ตูนตอบไปแล้วนะครับว่า

ถูกถูกถูกถูก

ถูก ถูกถูกถูก

ถูก ถูกถูก

ต้นแตงโมเนี่ยจัดเป็นพืชล้มลุก
เป็นเถานะฮะอายุสั้น

มีขนอ่อนปกคลุมนะครับ

ไม่ค่อยเคยนะครับเขาจะปลูกเฉพาะที่นะครับ

ไปแล้วสองข้อถูกทั้งสองข้อนะครับ

หนึ่งหมื่นบาท
อ่าเด็กน้อยก็ช่วยได้นะครับ

แม่ครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะลูกก็คือ

ข่าวไทยรัฐทีวี

ขอเชิญแม่นีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ได้ข่าวว่าบ้านนี้เป็นแฟนไทยรัฐทีวีเหรอครับ

ตลอดข่าวคู่กัดสะบัดข่าว
อ้าวแม่นีก็ไม่น้อยหน้านะ

แม่นีชอบแชร์ข่าวสาวสตองนะคุณ
จ๋าคำถามอยู่เกี่ยวกับรายการข่าวนี่แหละ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ไก่บนโลโก้รายการตลอดข่าว
ตัวเลือกที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวเลือกที่สอง

หนูเคยเห็นแม่ดูข่าวไทยรัฐทีวีทุกวัน
แต่ไม่แน่ใจว่าแม่เคยดูตลอดข่าวหรือเปล่า
ถ้าเป็นโลโก้ตอนข่าวหางไก่เป็นพวงยาว

ตัวเลือกที่หนึ่งตัวที่หนึ่งครับ

มั่นใจนะครับตอบไปแล้วนะฮะ

ถูกถูกถูกถูก
แม่นี้ช่างสังเกตจริง
แม้แต่หางไก่ก็ยังจำได้

ข้อนี้แม่นีจะตอบถูกไหม

ไก่บนโลโก้รายการตลอดข่าวก็คือ

หางจะแบบกุดเหมือนโดนกันไกลเล็มมายังไงก็ไม่รู้

ครอบครัวของพ่อชาจากจังหวัดนครราชศรีมา

ตอนนี้ถูกหมดเลยสามข้อนะครับ
ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่

ตอบคำถามไปครบแล้วสามข้อนะครับ

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว

จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุด

ลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ในตอนนี้นะครับ
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกัน
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีนะครับ
ก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาท

ว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่ครับ
พ่อชาแม่นีน้องเบียร์การ์ตูน
ครอบครัวของเราอีกหนึ่งอาชีพเลยที่ตอนนี้ที่ทำก็คือแซนวิชถูกไหมครับ

ที่ทำเองเลยสูตรของเราเลยก็คือน้ำสลัดเหรอครับ

ทำกันมานานหรือยังครับเกี่ยวกับแซนวิชเนี่ยครับพ่อ
หลายปีครับเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย

มีใบเตยแล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วก็หมูหยอง

เอาละเกี่ยวกับอาชีพของครอบครัวเรานะคะคุณผู้ชมครับ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับแซนวิช

ครอบครัวจะส่งใครมาต่อชีวิตในเกมนี้ครับ

โอ้พ่อเลยครับเชิญเลยครับพ่อ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ทำแซนวิชนะครับพ่อมีอะไรบ้างน่ะขนมปัง
มีขนมปังมีน้ำสลัดมีหมูหยองครับ

ไม่จุดครับพวกถุงห่อเป็นก้อนครับ

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ทำแซนวิชจำนวนสิบหกชิ้นภายในเวลาสามนาที
แซนด์วิชผ่านมือพ่อมาเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นแล้ว

แต่ว่ามันตื่นเต้นแต่จะพยายามทำให้สำเร็จครับ

พอวางเสร็จปั๊บตีละครั้งเพื่อหยุดเวลา
ระวังมีดระวังพระให้ดีนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

ดีมากเลยอะพ่อ พ่อยัดไส้
หมูหยองเข้าไปแบบนี้แล้วก็ห่อห่อเสร็จแล้วก็ลนด้วย

ผู้ชม เฮ้ยคล่องมาก

หยิบไปเลยพ่อจ้ะ ใส่ไส้

เดียวนะ ดีมาก

ตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ สองแรงแข็งขันพ่อลูกทำกันเร็วจริงๆ
มาลุ้นกันครับว่าจะทันสามนาทีไหม สิบหกชิ้นนั่นหมายถึงว่า
หมายถึงว่าคนละแปดชิ้นนะครับในตอนนี้นะฮะเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด เบียร์เท่าไหร่แล้วลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วครับลุงเบียด
เสร็จแล้วครับพ่อ เปียเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
สิบหกชิ้นทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงหน้านี้
แต่มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องสามนาที
ผมขอให้โชคดีนะครับและขอให้ทำได้นะครับ
คุณผู้ชมเชียร์กันต่อเลยนะครับว่า

พ่อชาทำได้หรือไม่ได้ครับ

นาทีหกวินาทีครับ

ได้รับทุนสะสมอยู่ที่
เยี่ยม
ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นต่อครับว่า
ครอบครัวของพ่อชายจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องรับ
ไปเลยหนึ่งล้านบาท ช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากที่สุดนะครับ

ถ้าเกมต่อชีวิตสี่กล่องแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน
วันนี้ครอบครัวจะส่งใครเป็นตัวแทนมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

พี่เอขอให้โชคดีนะครับถ้าออกมาแบบนี้สี่กล่องหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้าน
ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ
ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน ล้าน
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ล้าน
น

ถ้าอยู่ที่ สามพัน หมดเลย หนึ่งแสนบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ
ถ้าอยู่ที่สามพันนะ
หนึ่งแสน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับกล่องโบนัสหมุนมาหยุดที่ สามพัน บาทสามกล่องแล้ว
เหลืออีกแค่กล่องเดียวเท่านั้น
มาลุ้นกันครับว่าครอบครัวของพ่อชาจะได้รับเงินโบนัสหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปหรือไม่
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่ง สามพันบาทกล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม สามพันบาทและกล่องโบนัสหมายเลขสี่นะครับ สามพันบาทนะครับ
ตัวเดียวเองกล่องเดียวเอง โว้ย อะสรุปกันหน่อยนะ
วันนี้ครอบครัวของพ่อชายจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้รับโบนัสนะครับ เก้าพัน บาทและได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้นในวันนี้นะครับได้รับเงินทุนต่อชีวิต สองหมื่นสี่พัน บาท
ต่อชีวิตตรงส่วนไหนก่อนเลยครับอันดับแรก
ก็เงินก้อนนี้จะเอาไปทำแซนวิชไปต่อยอดให้มีรายได้เพิ่มครับ
ว่าช่วงที่ผ่านมามันทุนมันน้อยก็เลยส่งไม่ค่อยได้เต็มที่เท่าไหร่
วันนี้ถือว่าใช้โอกาสกันที่อยู่ตรงหน้าเต็มที่แล้ว
คุณผู้ชมจ๋าเพราะคำว่าครอบครัวพ่อชาจึงขอสู้สุดหัวใจ
เรามาช่วยครอบครัวของพ่อชาได้ปลดหนี้มีรายได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่
และได้กลับไปหาแม่ที่กำลังเฝ้ารอพ่อชายอยู่ที่บ้านเกิดกันนะครับ
ขอฝากครอบครัวของพ่อชาครอบครัวเล็กไว้ในหัวใจของคุณผู้ชม
ที่น้ำใจดีทุกท่านอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการ
ขอให้คุณพระคุ้มครองมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผมและคำถามเพียง

และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนี้สินที่หนูมีอยู่ห้าแสนเนี่ยมันตกทอดมาจากพ่อกับแม่นี่แหละนะ
ทำนาเนี่ยก็คือต้องไปใช้หนี้

ปีหนึ่งก็ใช้ขั้นต่ำเลย

ชีวิตหนูไม่รู้จะอยู่อีกนานได้สักแค่ไหน

ใครจะดูแลน้องชายที่เป็นคนพิการ